เกิดเหตุคำเหม็นกันในงานถนนอาหารเทศกาลออกพรรษา
ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
งานเขาก็จัดขึ้นเพื่อมอบความสุขให้แก่ประชาชนนะ
แต่ทีนี้มีการเขม่นกันมีการเอาปืนชักขึ้นมา
แล้วก็ยิงสี่นัดทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โห
แตกกระจายเลยฮะวิ่งหนีตายกันจ้าละวันครับ
มีบาดเจ็บหนึ่งรายด้วยนะนี่ฮะเหตุดังกล่าวเนี่ย
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์ระบุว่า
ชายเสื้อดำผมยาวหนุ่มนิรนามยิงปืนมั่วสี่นัด
มีผู้ได้รับบาดเจ็บโดนยิงที่ขาหนึ่งราย
รีบวิ่งหนีเข้าร้านหมูกระทะนะฮะ
สภาพอย่างที่เห็นเพราะโดนคนช่วยกันเข้าระงับผู้ก่อเหตุ
สลบคาที่นี่คุณผู้ชมฮะโดนรุมสลบนะฮะ
แล้วก็นำตัวส่งตำรวจนะครับ
หลังจากที่โพสต์ออกไปมีคนเข้ามาแชร์เรื่องราวนี้จำนวนมาก
แสดงความคิดเห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

เดี๋ยวนี้ปืนผาหน้าไม้มันพกออกมาได้แบบนี้
บางคนมองว่าเป็นการลอกเลียนแบบเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูหรือเปล่า
จะมีคนที่จิตไม่ผิดจิตผิดปกติเสพยาเสพติดมีอาวุธปืน
อยู่มากราดยิงใครอีกหรือเปล่านะฮะ
และตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดการจัดงานถึงไม่มีมาตรการป้องกันที่รัดกลุ่มกว่านี้
เพราะคนที่ช่วยกันจับไว้คือชาวบ้านชาวช่องและคนที่มาร่วมงานนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าสารที่เกิดเหตุเป็นบริเวณจัดงานถนนอาหาร
ซึ่งทางเทศบาลเมืองหนองคายจัดขึ้นในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่แถวชุมชนวัดธาตุใกล้กับพระธาตุล่าหนองในเขตเทศบาลเมืองหนองคายแล้วฮะ
สอบถามชาวบ้านนะที่ประสบพบเหตุเนี่ย เล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุงานเลิกแล้วอยู่ในช่วงกลางดึกของคืนวันที่เก้าต่อเนื่องวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
ชายคนก่อเหตุลักษณะผมยาวนั่งดื่มเบียร์อยู่คนเดียวดื่มเบียร์อยู่คนเดียวนะคุณนะ
แล้วก็ทำขวดเบียร์หล่นลงพื้น แล้วทำให้เกิดการคำเหม็นกันกับวัยรุ่นที่นั่งใกล้ๆ
ที่เข้าใจว่าชายคนนี้หาเรื่องทีนี้ฮะกลุ่มวัยรุ่นที่เข้าใจว่าผู้ชายคนนี้หาเรื่องกับผู้ชายคนนี้ก็เลยทะเลาะวิวาทกันขึ้นนะครับ
อยู่ชายที่ก่อเหตุเนี่ยชักอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ยิงกราดไปทั่วถึงสี่นัดทำให้นักท่องเที่ยวและประชาชนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุวิ่งหนีตายเอาตัวรอดฮะ
ภายหลังก่อเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับชื่อเล่นเนี่ยว่าเบลกระสุนฝังในที่ขาด้านซ้ายแต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุนี่คุณถูกรุมสิฮะถูกรุมประชาทัณฑ์ได้รับบาดเจ็บก่อนที่ตำรวจสภ.เมืองหนองคายจะมารับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ชาวบ้านอยากให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เลยนะแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
สั่งสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด
เพราะชาวบ้านยังภาวะเกรงจะซ้ำรอย
กับเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกยุทธนางามชัดนะฮะ
บอกว่าจากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุมาเที่ยวงานบุญ

เกิดเขม่นกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่

ถูกผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย

แล้วก็กลุ่มเพื่อนผู้บาดเจ็บได้ช่วยกันจับตัวเอาไว้นะครับ
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหา สาม ข้อหาแล้วฮะคือพยายามฆ่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะล่าสุดขอประกันตัวไปนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านสะท้อนมาบอกว่าการจัดงงจัดงานอะไรแบบนี้
น่าจะมีจุดตรวจอาวงอาวุธซะหน่อยนะ